กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จากจังหวัดเชียงใหม่
พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร
ท่านประธานครับกับผมขอ อนุญาต ที่จะอ่านยติเปิดอภิปราย
ทั่วไปไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ
ดังต่อไปนี้ กับผมและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
พรรคร่วมฝ่ายค้าน ที่มีนามท้ายตินี้
มีจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด
เท่าที่มีอยู่ของ สภาผู้แทนรัศดร

เปิดอภิปราย ทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้า
ตามรายนามดังต่อไปนี้
พลเอกประยุทธ์ ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ทานโทษประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และลำตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
นายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
โดยมี พฤติกรรมพฤติการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้
พลเอกประยุทธ์ ยงใจยุทธนายกรัฐมนตรี
แล้ว

ผลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา

ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบ
ไร้คุณธรรมจริยธรรม
ไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดิน

เสียหายอย่างร้ายแรงทุกด้าน
ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม
ในภาวะปกติและ ภาวะวิกฤต
โดยเฉพาะในยามที่บ้านเมืองต้องประสบกับปัญหาการแพร่ระบาด

กว่าสิบเก้าเดือนเศษ

ได้ รวมศูนย์อำนาจ

และอำนาจตามกฎหมายเบ็ดเสร็จ
ทั้งในฐานะนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผู้กำกับการปฏิบัติงาน

ประธานคณะกรรมการบริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ผู้อำนวยการ สบค.
ประธานศูนย์บริหารสถานการณ์
ด้านเศรษฐกิจสบส.

อีกทั้งยังได้รวบรวม

ต่างถึงสี่สิบฉบับ

รัฐมนตรีในคณะรัฐบาล

ที่ท่านรวบอำนาจไปนั้น
ท่านต้องไม่ใช้อำนาจตามอำเภอใจ
ท่านไม่ต้องมีความซื่อสัตว์สุจริต

และสร้างขบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน

ในการเตรียมมาตรการป้องกันควบคุม
และแก้ไขการแพร่ระบาดของโรคอย่างทันท่วงที

และบริการประชาชนโดยทั่วถึง
แต่กับปฏิบัติที่ผ่านมา

โดยมิชอบและไม่สุจริต
มีพฤติการช่อฉนทุจริตต่อหน้าที่
จงชัยใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐมนูล
ขัดต่อกฎหมายมติคณะรัฐมนตรี
แต่ข้อสั่งการของตนในลักษณะ

ปล่อยประละเลย ต่อ
มาตรการป้องกันควบคุมการระบาดโรค
ในหลายเรื่องจนมีการแพร่ระบาดของโรค

กระจายไปยังพื้นที่ต่างทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว

ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ที่กลายพันธุ์ขึ้นจากเดิม
กระทั่งปัจจุบันการแพร่ระบาด ดังกล่าว
ได้เข้าไปสู่ชุมชนครัวเรือน
ส่งผลให้เพียงระยะเวลาเพียง สี่ เดือนเศษ
มีผู้ติดเชื้อ กว่าล้านคน
และเสียชีวิต กว่าหมื่นคน
ในขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตรายวันก็เพิ่ม

ถึงขนาดที่สถานพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
มีไม่เพียงพอที่จะรับรักษาผู้ป่วย
ระบบสาธารณสุขไทยล้มเหลว
เกินขีดความสามารถในการบริการประชาชน
ต้องปล่อยให้ผู้ป่วยรักษาตัวเองที่บ้าน
บางรายทนไม่ไหวต้องตายกลางถนน

สร้างความหดหูใจ
ให้แก่ผู้พบเห็นและพี่น้องประชาชนอย่างยิ่ง
ถึงกับมีคำกล่าวว่า
ประเทศไทยเราเดินมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร

สุขภาพกายเสื่อมสุขภาพจิตสุด
ขณะที่มาตรการในการหยุดย่างการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ของ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชารู้ดี
การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนนั้นเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้าง

ดังนั้นพลเอกประยุทธ์ จันโอชา
ต้องมีหน้าที่และอำนาจในการจัดหาวัคซีน

ตามหลักจริยธรรม และหลักวิชาการ
เพื่อฉีดให้ประชาชนโดยทั่วถึงรวดเร็วและโปร่งใส

ประชาชนทุกคนที่ประสงค์จะฉีดวัคซีน

รวมถึงวัคซีนทางเลือก
อีกหลายประเภท ที่ประชาชนต้องการ

ปรากฏถึงความล่าช้าเลื่อนลอย
ไม่แน่นอนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนหรือไม่
การตรวจหาเชื้อ ก็ทำได้ในปริมาณน้อย

เครื่องมือในการตรวจหาเชื้อไม่เพียงพอ
ไม่ทันกับการแพร่ระบาดของโรคที่เพิ่มขึ้น
จำนวนมากทุกวันทุกวันทุกวัน
จากการการจัดหาเครื่องมือ
เป็นไปโดย ทุจริต
ส่วนมาตรการควบคุมโรคก็ไร้ทิศทาง

ประชาชนและภาคธุรกิจได้รับผลกระทบ
และความเสียหายจากมาตรการของรัฐอาทิ

การสั่งปิดสถานประกอบการ
โดยขาดการศึกษาวิเคราะห์ที่ดีพอ
อันนำมาสู่ความเสียหายจนทำให้
ภาคธุรกิจต้องเลิกกิจการไปเป็นจำนวนมาก
การดำรงชีวิตของประชาชนเป็นไปอย่างยากลำบาก
เกิดภาวะตกงานต้องกลับไปดิ้นลน
อยู่ยังภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนเอง
มาตรการที่กำหนดขึ้น
ทั้งจากการปิดเมืองปิดโรงงาน
กำหนดข้อห้ามต่าง
ออกข้อกำหนดครั้งแล้วครั้งเล่า

ส่งผลกระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจของประเทศ
อย่างไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
ขณะที่การกู้เงินของรัฐบาลจำนวนมาก
แต่กลับนำมาใช้จ่ายอย่างไร้ทิศทาง
ไม่ลำดับความสำคัญของการใช้เงินงบประมาณ
ทั้งหมด ที่หมดไปกับการ จัดซื้อยุทโธปกรณ์

ประเทศตกอยู่ในสงครามของโรคระบาด
ไม่ใช่สงครามของการต่อสู้รบ

และเงินกู้โดยไม่รักษาวินัยทางการเงินการคลัง
สร้างภาระหนี้สาธารณะจนชนเพดาน

และหนี้ครัวเรือนสูงเป็นประวัติการ
ร้านค้าหลายประเภทต้องปิดกิจการ คนตกงานและมาตรการที่ออกมา
ไม่สามารถบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนและภาคธุรกิจได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอ
ท่ามกลางวิกฤตการณ์ดังกล่าวกลับพบว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่สุจริต มีพฤติการฉ้อฉล ทุจริตต่อหน้าที่หลายเรื่อง
ทั้งการจัดหาวัคซีน ที่มีพฤติการปิดบังอำพรางไม่โปร่งใสตรวจสอบไม่ได้
ไม่ทั่วถึงเลือกปฏิบัติและไม่มีประสิทธิภาพสูงสุด
อีกทั้งแอบอ้างว่า มีวัคซีนของบริษัทในพระปรมาภิไธย เพื่อมาฉีดให้กับประชาชนท่านประธานครับ
เป็นการทำลายความน่าเชื่อถือของสถาบัน ท่านประธานนะ ครับ ท่านประธานครับ ขอบคุณฮะท่านประธาน เชิญเลยครับครับ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านกำลังนำเสนอยติ
ที่ผมทราบว่าท่านไม่ได้เป็นผู้เขียนนะฮะ
แต่ประเด็นว่าการที่ท่านเสนอมานั้นมีถ้อยคำที่
ไปกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ แล้วก็ทำให้ เกี่ยวข้อง
นำสถาบันมากษัตริย์มาเกี่ยวข้องการเมือง ผมกราบเรียนท่านประธานครับว่า
ท่านผู้นำ ฝ่ายค้านท่านอ่านตามยติได้เพราะท่านประธานอนุญาตแล้ว
แต่ผมเป็นห่วงว่าสมาชิกฝ่ายค้าน
จะนำข้อความนี้ไปอภิปรายนะฮะแล้วพอผมท้วงก็บอกว่า
ท่านประธานอนุญาตแล้วให้พูดได้ในยติ
ดังนั้นผมจึงขออนุญาตท่านประธานครับว่า ผมเห็นว่าการที่นำถ้อยคำ
ที่เกี่ยวกับเรื่องเมื่อตะกี้ที่ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้กล่าวถึงเรื่องวัคซีน
ของบริษัทต่างนั้นนะฮะที่เกี่ยวข้องอะไรนั่น
เกี่ยวข้องกับสถาบัน ผมไม่เห็นด้วยที่จะอ่า
จะให้ท่านประธานอนุญาตให้สมาชิกอภิปรายหลังจากนี้
แต่ท่านผู้นำฝ่ายค้านกล่าวไปแล้วก็แล้วไปเพราะเป็นญัตติที่ท่านเสนอมา
ครับกราบเรียนท่านประธานครับ ครับผม ฟังและก็อ่านข้อความตามท่านผู้นำฝ่ายค้านนะ
ท่านยังอ่านถ้อยคำที่เสนอญัตติที่อนุญาตแล้วทุกถ้อยคำครับ
ขออนุญาตครับเชิญต่อครับ ขอบพระคุณครับท่านประธาน
ผมอ่านตามยติครับ ท่านประธานนะ ท่านประธานครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตนะท่านประธาน ครับเชิญนะครับ
ผมขออนุญาตกราบเรียนเมื่อกี้ผมไม่ได้ไป ประท้วงให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านไม่อ่านนะฮะ
เพราะผมทราบว่าท่านประธานได้อนุญาตแล้วแต่ผมเป็นห่วงสมาชิกหลังจากนั้นนะฮะ
จะไปใช้ว่าท่านประธานอนุญาตแล้วคำนี้แล้วก็นำมาพูดซ้ำซากกันอีกนะฮะ
แล้วผมก็ต้องมาประท้วงกันซ้ำซากอีกมันก็ไม่ไม่ไม่เหมาะสมฮะ
ก็เลยทักท้วงไว้ครับท่านประธาน ครับ ขอบคุณนะเอาไว้ถึงเวลา
ถ้ามันมีการละเมิดอะไรครับเราค่อยประท้วงนะครับ
เชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ ครับเชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านต่อนะครับครับ
ท่านประเสริฐเอาเอาไว้ตอนอภิปรายนะครับครับ
เชิญนะครับ เอาอย่าง ท่านผู้นำฝ่ายค้านเชิญต่อครับ
มีผลทำให้ ยุทธศาสตร์การฉีดวัคซีนผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นนะครับ

การทุจริตแสวงหาผลประโยชน์ ของบรรดานักการเมืองพวกพ้องและ
ข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการระบาด การระบาดของโควิด สิบเก้า
อย่างกว้างขวางในหลายเรื่อง ทั้งการทุจริตเกี่ยวกับการจัดหาจอง
วัคซีนล่วงหน้า การซื้อวัคซีนก็หลีกเลี่ยงการ บังคับใช้
กฎหมายเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างเพื่อเปิดประตูให้มีการทุจริต
และมีการทุจริตในการกระจายวัคซีนโดยเลือกปฏิบัติ
รวมถึงการทุจริตในเรื่องอื่นๆไม่สร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม
ทั้งที่เอกชนและโรงพยาบาลเอกชนประสงค์จะช่วยจัดหาและจัดซื้อ
วัคซีนทางเลือกให้กับประชาชน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับดำเนินการ
โดยล่าช้า ขาดความจริงใจ พฤติการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีลักษณะค้าความตาย
ท่านประธานครับขออนุญาตประท้วงครับท่านประธาน ครับเชิญครับ ขอบคุณนะท่านประธาน กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายไพบูลย์ นิติตะวัน สมาชิก สภาผู้แทนราษฎรพรรคพลังประชารัฐ
ขออนุญาตประท้วงท่านผู้นำฝ่ายค้านอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าก็เป็นประเด็นที่ท่านอ่านยตินะฮะ
แต่คำที่ไปกล่าวหาในว่าท่านพลเอกประยุทธ์จันโอชามีลักษณะ
ฆ่าความตายเนี่ย ใส่ความกันชัดๆครับท่านประธาน
ขัดข้อบังคับหกสิบเก้า ผมก็ห่วงฮะถัดไปอาจจะเป็น
ท่านผู้อภิปรายถัดไปก็พูดคำนี้อีกละนะฮะ ค้าความตาย
ท่านประธานใส่ความกันอย่างงี้ได้ยังไงครับ ท่านอ่า
ท่านหัวหน้าพักพลังประชารัฐท่านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านเป็นห่วงเรื่องนี้ครับ ในสภา
จะมีการไปใส่ความท่านนายกท่านให้พวกผมสมาชิกอ่า
สภาพผู้แทนรัศดรพรรคพลังประชารัฐต้องดูแลครับ
ต้องดูแลท่านนายกมาใส่ความว่ามีลักษณะค้าความตายนั้น
เป็นไปไม่ได้ครับดังนั้นขอประท้วงข้อหกสิบเก้า
แต่ส่วนท่านผู้นำ ฝ่ายค้านท่านอ่านตามยติ
ที่ท่านไม่ได้เขียนนั้นผมไม่ติดใจครับขอบคุณครับ
ผม ผมมีหน้าที่ดูแลให้ทุกฝ่ายปฏิบัติไปตามข้อบังคับนะครับ ท่านประธาน
ข้อประท้วงภัยบูลนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ เพราะว่า
ผู้อภิปรายยังคงอ่านยัตติของท่านตามที่สภาได้อนุญาตไว้
เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านต่อได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ
การนี้ผมว่าเอาไว้ถ้าเขาออกนอกกติกานะครับ
เช่นนอกเช่นไปกล่าวถ้อยคำอะไรที่เกินจากญัตติ
อันนี้ไปบูลประท้วงได้แต่ว่าถ้ายังอยู่ในยตินี้
ก็ต้องยอมให้เขาอภิปรายอ่านไปตามนี้ครับครับ
เพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับขอเชิญต่อครับเชิญ
ท่านประธานนะท่านประธานครับผมนิดเดียวฮะ
ผมผมครูมานิดครับ ครับ จริงจริงผมก็ไม่ค่อยให้ราคา
ผู้ประท้วงอยู่แล้วแหละครับ แต่อยากจะสอนโดยมารยาท
ผมครูมณิชสังพุ่มผู้แทนเมืองสุรินทร์พรรคเพื่อไทยฮะ
โดยมารยาทการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เวลาผู้นำฝ่ายค้านเนี่ย
ก็เปิดประเด็นอ่านเนี่ยเขาไม่มีการประท้วงกันหรอกครับ
เขาให้เกียรติกัน แต่ประเภทผู้แทนก้าวกระเหย่งเนี่ย
ไม่ค่อยรู้มารยาท ก็ ผมอยากให้ประธานดำเนินการมัน ครับ ก็
มันจะเรียบร้อยสมบูรณ์อยู่แล้วครับท่านประธานนะขอบพระคุณมากครับ
ครับคุณวันนี้ครับก็ได้เตือนเลยครับครับผมเชิญเชิญต่อนะครับ

การจัดหาวัคซีนผิดพลาดมาตั้งแต่ต้น อีกทั้งยังปล่อยปละละเลย
ให้มีการทุจริต แสวงหาผลประโยชน์จากบรรดานักการเมือง
พวกพ้องและข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
กับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างกว้างขวางในหลายเรื่อง
ทั้งการทุจริตเกี่ยวกับการจัดหาและจองวัคซีนล่วงหน้า
การซื้อวัคซีนก็หลีกเลี่ยงการบังคับใช้กฎหมาย เรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
เพื่อเปิดประตูให้มีการทุจริต
และยังมีการทุจริตในการกระจายวัคซีน โดยเลือกปฏิบัติ
รวมถึงการทุจริตในเรื่องอื่น
ไม่สร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม
ทั้งที่เอกชนและโรงพยาบาลเอกชน ประสงค์จะจัดหาและจัดซื้อวัคซีน
ทางเลือกให้กับประชาชน
พลเอกประยุทธ์ จันโอชากลับดำเนินการโดยล่าช้า

พฤติการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีลักษณะค้าความตาย โดยมี
โดยเห็นวัคซีนเป็นสินค้าสาธารณะ
เหิมเกลิมคิดการใหญ่
ในการสร้างกำไรจากวัคซีนร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกุล
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โดยหวังการกรอบโกยผลประโยชน์
บนซากศพและความน้ำตาและข้ามน้ำตาของพี่น้องประชาชน
เพิกเฉยละเลยทำให้ประชาชนสูญเสียโอกาส
ที่จะได้รับวัคซีนที่หลากหลายและทั่วถึง
จนกระทั่งสถาบัน วัคซีนแห่งชาติต้องออกมาขอโทษประชาชน
เมื่อประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ก็ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือข่มขู่
เอาผิดประชาชน และริดรอนสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนและประชาชน
ผลเอกประยุทธ์จันโอชายังรู้แก่อำนาจในการสั่ง
ให้มีการใช้กำลัง ปราบปรามประชาชน
ที่ออกมาชุมนุมอย่างรุนแรงเกินสมควรกว่าเหตุตลอดเวลาที่ผ่านมา
นิสัยและความถนัดของตนเอง
จนกล่าวได้ว่าประเทศกำลังจะขับเคลื่อนไปด้วยความคับแค้นและเกลียดชัง
พลเอกประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้ารัฐบาล
กระทำการทุจริตต่อหน้าที่
และจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูล
และข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี โดยพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา
ละเว้นไม่ติดตามผลข้อสั่งการ ว่าได้รับการปฏิบัติหรือไม่
นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ยังชอบ เห็นชอบและปล่อยปะละเลยให้มีการเสนอและใช้จ่ายงบประมาณ
ในการจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์ของกองทัพอย่างต่อเนื่อง
ทั้งที่ไม่มีสถานการณ์การสู้รบใด
การบริหารราชการแผ่นดินและการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงทำให้ประชาชน ทุกข์ยากเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่า
เศรษฐกิจของประเทศดิ่งเหว ทำให้ประเทศ ถึงจุดที่เรียกได้ว่า
ตกต่ำที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์
และกลายเป็นประเทศที่ไม่ปลอดภัยในสายตาชาวโลก
การพลิกฟื้นและการลดการสูญเสียเศรษฐกิจไม่สามารถที่จะกระทำได้
การที่ประชาชนต้องติดเชื้อและเสียชีวิตจำนวนมาก
ก็ต้องทนทุกข์ทรมานจากพิษภัยของโรคโควิด สิบเก้า เช่นนี้
เป็นผลโดยตรงจากความไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถ
ความไม่ซื่อสัตว์สุจริต ความไม่รอบครอบระมัดระวัง
ไม่สนใจต่อชีวิตและสุขภาพของประชาชนและประโยชน์ของประเทศชาติ
การแสวงหาประโยชน์บนความเดือดร้อนของประชาชน โดยที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพวกพ้อง ไม่ยึดประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ใจดำทรยศ ต่อความไว้วางใจของประชาชน
ไม่เห็นใจในความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน
และจากความโอหังและการเสพติดในอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จนทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา อยู่ในสภาพของคนเป็นโรค โอหังคลั่งอำนาจ
ไม่อยู่ใน ภาวะ ที่จะเป็นผู้นำ

ดังนั้นหาก ปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
จะทำให้ประชาชนติดเชื้อและเสียชีวิตมากขึ้น
จนไม่สามารถที่จะหาสถานที่ชาปนกิจได้ทันและเพียงพอ
และไม่มีหนทางที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาด ของโรคโควิด สิบเก้า ได้
ประชาชนต้องทนทุกข์ทรมานจากโรค
และการดำรงชีวิตบ้านเมืองจะไร้ซึ่งความสุขร่มเย็น
อันจะนำมาซึ่งความหายนะของประเทศชาติอย่างแท้จริง
ตามที่ได้มีการกล่าวกันว่า
ผู้นำโง่ เราจะตายกันหมด
เพราะคนโง่คือ ภยัน ตรายร้ายแรงเมื่อกลายมาเป็น ผู้ที่มีอำนาจ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ

ควรนำมาใช้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎรอันทรงเกียรตินี้
ดังนั้นก็ขัดข้อบังคับข้อที่หกสิบ
ถ้าผู้ใดนำมากล่าวอีกนะฮะ
แล้วก็ยังขัดข้อบังคับของจริยธรรมของสภาพผู้แทนรัศดร
ในข้อที่สิบสองด้วยนะครับ
ดังนั้นผมต้องขออนุญาตที่ต้องทักท้วงเรื่องนี้
แต่ผมต้องขออภัยท่านผู้นำฝ่ายค้านไว้ด้วย

ถ้ามีสมาชิกฝ่ายค้านท่านใดกล่าวถ้อยคำดังกล่าวนั้น

ที่คุณภัยบูลประท้วงนั้นก็ไม่ผิดข้อบังคับนะครับ
ผมพยายามที่จะดูการอ่านยติของท่านผู้นำฝ่ายค้าน
สองก็คือเรียน พวกเรานะครับว่า
ข้อกล่าวหาอะไรที่หนักเบา
อีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะตอบได้ทุกประเด็นด้วยน้ำหนักเท่ากัน
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ประเมินคนของเราเองต่ำเกินไป

เชื่อว่าการตอบการชี้แจงก็จะเกิดขึ้นเมื่อถึงตอนนั้น
ผมคิดว่าเรากล่าวหาอย่างไร
อีกฝ่ายหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะตอบได้เช่นเดียวกัน

แต่ท่านภัยบูลทำให้เสียเวลาโดยไม่จำเป็นนะครับ
อันนี้ก็ขอเรียนให้ที่ประชุมรับทราบว่าต้องต้องให้โอกาสอีกฝ่ายหนึ่ง
และอีกฝ่ายหนึ่งก็จะมีโอกาสเท่าเทียมกันครับ

ผมเชื่อว่าทางฝ่ายค้านก็คงไม่ประท้วง

จะตอบในน้ำหนักอย่างเดียวกันที่กล่าวหาครับผม

ของ ท่านพลเอก ประยุทธ์หมดไปแล้วครับ
ที่ทำให้ท่านทำให้เกิดเสียเวลา

รัฐมนตรีคนต่อมาก็คือ ท่าน อนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขาดซึ่งองค์ความรู้ ไร้ซึ่งภูมิปัญญา
และความสามารถในการกำกับดูแลด้านสาธารณสุขของประเทศ
มีพฤติกรรมคุยโม้โอ้อวด ทุจริตต่อหน้าที่
จงใจใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ช่อฉนหลอกลวงประชาชน ส่งผลให้การบริหารงานของกระทรวงสาธารณสุขล้มเหลว
ผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
ที่เป็นวิธีการของชาติอยู่ในปัจจุบัน
โดยนายอนุทินชาญวิรากุลขาดสติปัญญา
ประเมินความรุนแรงและผลกระทบของโรคนี้ผิดพลาดอย่างร้ายแรง
โดยเห็นว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา
เป็นและหายเองได้ ประเมินว่าเป็นโรคกระจอก
จึงปล่อยประละเลยในการเตรียมความพร้อมด้านสาธารณสุข
และมาตรการป้องกันและควบคุมโรคโดยเฉพาะวัคซีน
จนทำให้การแพร่ระบาดของโรคเป็นไปอย่างรวดเร็ว

ประชาชนขาดโอกาสที่จะได้รับวัคซีนที่มีประสิทธิภาพ
และได้มาตรฐานในปริมาณที่เพียงพอ
โดยการจัดหาวัคซีนเป็นการจัดหาวัคซีนเป็นไปอย่างล่าช้า
และได้วัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอ

มุ่งเน้นแต่จะจัดหาวัคซีนลึกลับแต่ด้อยคุณภาพ
วัคซีนสายสัมพันธ์ขณะที่ การตรวจหาผู้ติดเชื้อรายใหม่
ก็เป็นไปอย่างล่าช้าไม่ทันต่อการระบาดของโรค
และยังมีพฤติการ ในการแสวงหา ประโยชน์ในการจัดหาวัคซีน การกระจายวัคซีน
และการจัดซื้ออุปกรณ์ ตรวจโรค
พูดเท็จ ต่อประชาชนว่าเราจะมีวัคซีนเต็มสองแขนเหลือเฟือ
และการจัดหาวัคซีนโดยรวมมีความผิดพลาดบกพร่อง
ในทางยุทธศาสตร์อย่างร้ายแรง
จากพฤติการ ในการ บริหารจัดการของนายอนุทิน
ทำให้เพียงระยะเวลาเพียงสี่เดือน

เชื้อสะสมเกือบ เก้าแสน คน
และมีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดพัน คน
และมีแนวโน้มจะมีผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น
จนขณะนี้ไม่มีสถานพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์
เพียงพอในการรักษาผู้ป่วย
ต้องปล่อยให้ผู้ป่วยรักษาตัวเองที่บ้าน
และทยอยเสียชีวิตลง
จนสถานพยาบาลบางแห่งต้องออกหลักเกณฑ์ว่า
จะเลือกให้ผู้ป่วยคนใดอยู่หรือตาย

ก็นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนน

สถานการณ์ดังกล่าวทำให้เห็นว่า

เป็นโศกนากรรมของสังคมไทย
อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน

หากได้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

มองปัญหารู้และแก้ปัญหาเป็น
แต่นายอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งกำกับดูแลกรมการแพทย์

และสถาบันวัคซีนแห่งชาติองค์การมหาชน
กับไร้ความรู้ความสามารถ
ที่จะทำให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นยุติลงได้
อีกทั้งยังมุ่งแต่แสวง
หาผลประโยชน์ในการจัดหาวัคซีน

โดยไม่ได้คำนึงถึงประสิทธิภาพของวัคซีน

ในการ ได้รับการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ซึ่งเป็นการกรอบโกยผลประโยชน์บนคราบน้ำตา
และความเป็นความตายของประชาชน
ดังนั้นหากปล่อยให้นายอนุทินชาญวีรกุล
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อไป
จะทำให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น
และไม่มีทีท่าว่าจะยุติลงเมื่อใด
ชีวิตของพี่น้องประชาชนจะแขวนอยู่บนเส้นได้
ขณะที่ผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจะเพิ่มมากขึ้น

ไม่มีสถานที่เพียงพอที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตได้
นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา
ไร้ความรู้ความสามารถที่จะบริหารราชการของกระทรวงแรงงาน
ทำให้ผู้ใช้แรงงานได้รับผลกระทบทั้งระบบ
จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐมนูลและกฎหมาย
กระทำการอันเป็นการขาดแห่งผลประโยชน์
สอว่าจงใจและมีผลประโยชน์ซับซ้อน
ปล่อยปะละเลยให้แรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดปกติ
ปะปนอยู่ในระบบแรงงาน
และเกิดการแสวงหาประโยชน์จากแรงงานผิดกฎหมายดังกล่าว
จนเป็นเหตุให้การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
กระจายไปยังพื้นที่ต่าง
ไม่มีมาตรการรองรับผลกระทบของผู้ใช้แรงงาน
และโรงงานจากมาตรการของรัฐ
ในการควบคุมการแพร่ระบาดของโรค
จนผู้ใช้แรงงานต้องตกงานเป็นจำนวนมาก
และใช้ชีวิตตามยฐากรรม
นักศึกษาจบใหม่ก็ไม่มีงานทำ
ซึ่งเป็นอัตราการว่างงานที่สูงที่สุดเป็นประวัติการ
ภาคการผลิตก็ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
จนส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศอย่างรุนแรง
และยังบกพร่องผิดพลาดอย่างร้ายแรงที่จะปล่อยที่ปล่อยปละละเลย
ให้เกิดคลัสเตอร์การติดเชื้อใหม่ในโรงงานรายวัน
โดยไม่มีมาตรการป้องกันอย่างมีประสิทธิภาพ
ความล้มเหลวของการบริหารงานของนายสุชาติชมกลิ่น
ได้สร้างความเสียหายต่อประเทศชาติอย่างมาก
หากให้ดำรงตำแหน่งต่อไป จะสร้างความเสียหายอีกเป็นทวีคูณ
มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจหน้าที่
ขัดต่อรัฐธรรมนูลและกฎหมาย
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
มุ่งแต่แสวงหาและกรอบโกยผลประโยชน์จากโครงการขนาดใหญ่
ของหน่วยงานที่กำกับดูแล
รู้เห็นและปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริต
ในการประมูลโครงการใหญ่หลายโครงการ

เข้าบุกรุกครอบครองที่ดินของรัฐ
เพื่อนำมาเป็นของตนและเครือญาติ
การช่อฉนก่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐอย่างร้ายแรง
ประพฤติตัวเสเพลย์ไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง
ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง กับการควบคุมโรค
เข้าไปแหล่งอบายมุกจนเป็นต้นต่อแห่ง
การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปทั่วประเทศจนถึงปัจจุบัน
ขาดจิตสำนึกรับผิดชอบมุ่งแต่แสวงหาผลประโยชน์ทางการเมือง
โดยอาศัยตำแหน่งหน้าที่ของตน
พฤติการของนายสยามศักดิ์สยามชิดชอบดังกล่าว
นำมาซึ่งความเสียหายแก่ทางราชการ
และภาพลักษณ์ของการเป็นรัฐมนตรีของประเทศไทย
หากปล่อยให้ดำรงตำแหน่งต่อไป จะสร้างความเสียหายแก่การ
บริหารราชการแผ่นดินและผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน
โดยรวมจนยากที่จะแก้ไขเยียวยาได้
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญาและไร้ความสามารถในการบริหารงาน
ทำให้การบริหารงานด้านการเกษตรล้มเหลวทั้งระบบ
มีพฤติการทุจริตต่อหน้าที่ จงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตาม มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ไม่มีความซื่อสัตว์จุจริต เข้าไปมีส่วนได้ส่วนสีในการเสียสี
ในการเรียกรับผลประโยชน์จากโครงการของหน่วยงานที่ตนกำกับดูแล
สร้างความเสียหายแก่รัฐจำนวนมาก ไม่ปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ปกป้องรักษาสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
จงใจ เบียดเบียนเอาทรัพยากรของชาติไปให้พวกพ้องของตน
ปล่อยปละละเลยให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคในสัตว์ ทั้งวัวและสุกร
จนส่งผลเสียหายแก่เกษตรกรจำนวนมาก
ขณะที่มาตรการชดเชยเยียวยาแก่เกษตรกรไม่ทั่วถึงและเพียงพอ
หากปล่อยให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อน บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
จะเกิดความเสียหายแก่รัฐและเกษตรกรไม่หยุดยั้ง
นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
มีพฤติการจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรการทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ใช้ตำแหน่งหน้าที่และสื่อของรัฐบิดเบือนข้อเท็จจริง
และสร้างความแตกแยกในสังคม
ทำลายบรรทัศน์อันดีงามของสังคม
มุ่งประโยชน์ทางการเมืองมากกว่าประโยชน์ของประเทศชาติของประเทศชาติและและประชาชน
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
หากปล่อยให้นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่อไป
จะทำให้สังคมเกิดความแตกแยกมากขึ้น
ท่านประธานครับนั่นคือ การอภิปรายญัตติรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ต่อไปผมไข้ขออนุญาตท่านประธาน เจียกล่าว
ถึงความล้มเหลวของท่านนายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีอื่นๆ
ซึ่งมี มีเรื่อง มีมีข้อมูลที่จะต้องกราบเรียนดังต่อไปนี้ครับ ท่าน
กับผมขอเริ่มด้วยว่า ประเทศไทยในเวลานี้ท่านประธานที่เคารพ
มาถึงจุดวิกฤตอีกครั้ง
จุดวิกฤตนั้นก็คือวิกฤตโรคระบาดที่คนไทยกำลังเผชิญอยู่อย่างหนัก
ในขณะนี้ แต่เป็นวิกฤตที่เลวร้ายรุนแรงยิ่งกว่าวิกฤตของโลกนั้น
ท่านประธาน ก็คือวิกฤตผู้นำรัฐบาล ที่โอหังคลั่งอำนาจ
ไร้ประสิทธิภาพและน่าละอาย คือผู้นำที่ขาดความรู้
ความสามารถในการจัดการปัญหา บริหารประเทศอย่างไร้ระบบ
ไม่มีศักยภาพในการเชื่อมโยง ระบบงานที่เกี่ยวกับการบำบัด
รักษาและการฟื้นฟูเยียวยา เพื่อการป้องกันการดูแลประชาชน
ในทุกพื้นที่ของประชาชน ไม่มีทิศทางในการพัฒนาชีวิต
ทางด้านเศรษฐกิจในอนาคตของไทย
ที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพวก
ได้แสดงให้เห็นถึงความไม่โปร่งใส ไม่สามารถเปิดเผยข้อเท็จจริง ของ
ของการจัดการจัดสรรงบประมาณ ใน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ในสถานการณ์เร่งด่วน ไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่น
ให้กับประชาชนได้ทั้งในประเทศและประชาคมโลก
เห็นถึงศักยภาพในการกรอบกู้วิกฤตครั้งนี้
แต่ในทางตรงกันข้าม กับ สะท้อนภาพของการบริหาร
จัดการที่ล้มเหลว ไม่มียุทธศาสตร์และวิสัยทัศน์ในการ
ในเชิงป้องกันปัญหา มีแต่การแก้ปัญหา ผ่านคำแถลง
ที่เอาแต่ตำหนิประชาชนทุกครั้งไป มีแต่การบริหารงานด้วยปาก
พ่นคำพูดและเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้ประชาชน
มีแต่ความเป็นผู้นำหลงตัวเอง หวงอำนาจ
ใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางของทุกอย่าง
ไม่สามารถที่จัดการปัญหาใดได้เลย
ท่านประธานที่เคารพครับขณะที่ ทุกประเทศในโลกเนี่ย
เตรียมพร้อมที่จะรับมือสถานการณ์ ของวิกฤตของโรคระบาดในครั้งนี้
ซึ่งนับว่าเป็นการระบาดที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์
แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ผู้นำไทย
ซึ่งไร้ความสามารถ
และจะเข้าใจในการประเมินสถานการณ์
และไม่เข้าใจในการประเมินสถานการณ์ของโรคระบาด
ทำให้ผลกระทบต่างที่ตามมาอย่างมากมาย

ก็ไม่สามารถที่ปกป้องให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากการเผชิญกับวิกฤตนี้ได้
การแก้ปัญหาของผู้นำของเรา

ขาดความสนใจที่จะรับฟัง เสียงของประชาชน
ทุกวันนี้การบริหารงานจัดการของผู้นำ

จึงมีสภาพเป็นผู้นำที่ขับเคลื่อนการทำงาน
แล้วถูกการแล้วถูกด่า
ประจำประจำ ทุกวันนี้ประชาชน ต้องส่งเสียงกรนด่าที่กลั่นออกมาจาก
ความคับแค้นของพี่น้องประชาชนเองซึ่งเป็นเครื่องมือในการร้องขอความ
เป็นธรรมให้กับชีวิตกับอนาคตของตนเองและครอบครัว
และคนที่เขารัก ประชาชนสิ้นหวังท่านประธานครับ
แต่ผู้นำของเราทุกวันนี้ยังล่าเริงยิ้มย่องจ๊ะจ๋าได้ตลอดเวลา
แอบอ้างสร้างภาพและเอาความดีเข้าตัว ขณะเดียวกันก็เกรี้ยวกราด
กล่าวโทษโยนความผิดให้กับประชาชนลดทอนคุณค่าของประชาชน
ทั้งทั้งที่มีผู้คนในประเทศล้มตาย
เป็นใบไม้ร่วง ใบไม้ร่วงทุกวันทุกวันอย่างน่าอนาถ
ทั้งนี้ เรียนด้วยความเคารพว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ผมอยากจะถาม กราบเรียนต่อท่านประธานว่าสิ่งอันนี้เนี่ย
ท่านนายกรรมตรี ได้ยินหรือเปล่า ทราบหรือไม่
ท่านไม่ได้สิ่งนี้บอกอย่างได้ชัดเจนว่าท่านไม่ได้มีประชาชน
อยู่ในหัวใจเลยแม้แต่น้อย พลเอกประยุทธ์ ท่านต้องยอมรับหรือ
ท่านจะยอมรับหรือไม่ว่าคำกล่าวที่มีคนพูดอยู่เสมอว่า
ท่านใจดำ ไร้หัวใจความเป็นมนุษย์อีกทั้งโอหังคลั่งอำนาจ
มันเป็นคำอธิบายของตัวท่าน อย่างชัดเจนที่สุดในเวลานี้และขณะนี้
ท่านประธานครับ เป็นที่ประจักษ์ว่าการแก้ไขปัญหาวิกฤตต่างๆ
ที่เกิดขึ้นล่าช้าไม่ทันการไม่สามารถป้องกันความสูญเสียของประชาชนได้เลย
พลเอกประยุทธ์ทราบหรือไม่ว่าการบริหาร ราชการของท่านเนี่ย
และพวกและระยะเวลา ทุกๆเจ็ดนาทีท่านประธานครับ
มีคนไทยต้องตาย เพราะการบริหารการจัดการระบาดของโควิด สิบเก้า
บกพร่องผิดพลาดล้มเหลวและประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ประเทศไทยในเวลานี้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจวันละ แปดพัน ล้านบาท
ประเทศไทยในเวลานี้ติดอันดับ ลังท้ายของโลก
ในการบริหารจัดการปัญหาโควิด
ก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตประชาชนเศรษฐกิจของประเทศที่เกินจะเยียวยาแล้ว
ข้อเท็จจริงท่านประธานครับ หลังรัฐประหารที่ ปี สองพันห้าร้อย
ด้วยฝีมือของท่านนายกและพวก ได้ทำลายเศรษฐกิจของประเทศให้เสื่อมทรุดลงไปอย่างต่อเนื่อง
ก่อนที่จะเกิดการระบาดของโรคนี้เสียอีก
ไทยตก อยู่ในอันดับรั้งท้ายของกลุ่มอาเซียน กลายเป็นประเทศที่ไม่มีอนาคต
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เศรษฐกิจไทยตกต่ำมาเป็นอันดับต้นๆของโลก
และฟื้นตัวช้ารังท้ายประเทศต่างๆในโลก
รัฐบาลของพวกท่าน นอกจากนี้ก็ยังกู้ เงินค่าใช้จ่ายในการจำนวนเป็นจำนวนมหาศาลมากที่สุด ในประวัติในประวัติศาสตร์การกู้
แต่กลับนำเอามาใช้แบบไร้ประสิทธิภาพ ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง
เยียวยาหวานแหไปทั่ว ไม่ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน
ล็อกดาวน์แบบเหมาเข่งไม่มีทิศทางในการ เยียวยาภาคธุรกิจอย่างเหมาะสม
ทำให้สินเชื่อดอกเบี้ย ที่มีมาอย่างเชื่องช้าพลาดเป้าหมายอย่างเหลืออย่างอย่างเต็มที่
โดยบริษัทห้างร้านต้องปิดตัว และล้มละลาย
และในในที่สุดก็ต้องปลดแรงงานจนทำให้การว่างงานในระบบประกันสังคมสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์
ในด้านการเกษตรท่านประธานครับ ที่ควรจะเป็นแหล่งค้ำจุนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ภาคการเกษตรนั้นไม่ค่อยได้ลบไม่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ โดนโดนปัญหามากนัก
ก็ควรที่จะได้เป็นแหล่งค้ำจุนสุดท้ายในในวิกฤตนี้กับล่มสลายเช่นเดียวกันไปพร้อมๆกับส่วนอื่น
เพราะความไร้สติปัญญา ในการดูแลพืชผลการเกษตร สินค้าการเกษตรตกต่ำเป็นวิกฤตการณ์
ไร้ศักยภาพในการป้องกันในการระบาดของโรคสัตว์ทั้งวัวสุกรล้มตาย เสียหายมหา
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ เป็นรัฐบาลที่บริหารจัดการประเทศ
อย่างไร้องค์ความรู้ ไร้จริยธรรมและไร้ศีลธรรม
เป็นรัฐบาลที่กล้าค้าความตาย ส่งมอบความเจ็บปวด

โดยที่ ท่านนายกไม่รู้สึกละอายในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
เดือนที่ ไวรัสสิบเก้าระบาดเข้าสู่ประเทศไทย
คนไทยติดเชื้อสะสมกว่าหนึ่งล้านคน
และเกินกว่า หนึ่งหมื่น ชีวิต ที่ต้องจากครอบครัวไปโดย ไม่ได้มีโอกาสล่ำลา
ผมขอถามผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกว่า
ท่านนายกรู้สึกกับตัวเลขเหล่านี้มั่งไงครับ

ตัวเลขที่ว่าเนี่ยนะ ไม่ใช่เป็นตัวเลขธรรมดา
แต่คือชีวิตของคนในครอบครัวของใครสักคนหนึ่ง
ผมอยากจะถามว่าท่านรู้สึกเหมือนกับพี่น้องประชาชนที่เขามีความรู้สึกหรือไม่
ท่านเคยบอกว่า ท่านไม่อยากเห็นคมเจก
คนเจ็บ ตายคนตายข้างถนน
ท่านไม่เคยเดินลงมาจากหอคอยเพื่อมาร่วมทุกข์ร่วมกับประชาชนเลย
ท่านไม่อยากเห็นภาพเหล่านี้เพราะอะไร
ผมคิดว่าเป็นเพราะว่าท่านกลัวความจริง
ท่านไม่กล้าเผชิญกับความจริง
นี่คือภาพความจริงที่สะท้อนถึงการบริหารที่ไร้สมอง
ไร้หัวใจของผู้นำอย่างท่าน
ท่านต้องยอมรับว่า ท่านเป็นผู้นำที่ขี้ขลาดที่สุด
ในขณะที่การแก้ปัญหาโรคโควิดตั้งแต่ดั้งเดิม
พลเอกประยุทธ์ กลับกล้าที่จะรุแก่อำนาจ
ด้วยความเคยชินนะฮะยึดอำนาจจาก
ยึดอำนาจการบริหารสถานการณ์โควิดจากกระทรวงที่เกี่ยวข้อง
ออกคำสั่งรวบอำนาจกฎหมายถึงสี่ฉบับ
นำพวกพ้อง บริหารสถานการณ์วิกฤต
จัดคนที่ไม่เหมาะสมกับงาน
จนทำให้ระบบสาธารณสุขของประเทศที่เคยมีการกล่าวว่า
เป็นระบบที่แข็งที่สุดในระดับต้นของโลก
กลับต้องกลายเป็นระบบที่ล้มเหลว
ไม่น่าแปลกใจเลยครับท่านประธาน
สบคซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีอำนาจล้นฟ้า
แต่กลับบริหารล้มเหลวไม่เป็นท่า
สร้างความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน

การระบาดของโรคทุกครั้ง
ก็เกิดขึ้นด้วยความบกพร่องของรัฐมนตรี

ทั้งแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย
บ่อนผิดกฎหมาย โดยเฉพาะกรณีการละลอก
ล่าสุดจากทองหล่อคลัสเตอร์
จนเป็นต้นต่อของการแพร่ระบาดครั้งใหม่
ส่งผลให้ความเสียหายอย่างรุนแรงจนถึงทุกวันนี้
นอกจากนี้การปิดแคมป์ คนงานที่หลักสี่

ไร้การเตรียมแผนงานที่ป้องกันป้องกันที่ดี
ส่งผลให้เกิดปรากฏการณ์ระบาดแบบผึ้งแตกรัง
ทำให้ ทำให้สายพันธุ์เดลต้าระบาดออกไปทั่วประเทศ
จนสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง
มาถึง จุดสำคัญอีกจุดหนึ่งท่านประธานครับ

ทั้งทั้งที่รู้ว่า วัคซีนนั้นน่ะ
ก็คือทางออกของประเทศเป็นทางรอดของพี่น้องประชาชน
แต่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับพวก
กับบริหารวัคซีนได้บกพร่องย่ำแย่ประมาทเลินเล่อ
และสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อชีวิตประชาชน

ซึ่งผมขอ เรียนชี้แจงต่อท่านประธานเป็นข้อข้อ
ดังนี้ ประการแรกท่านประธานครับ
ท่านนายกปฏิเสธ ที่จะซื้อวัคซีน
ให้หลากหลายชนิด หลากหลายยี่ห้อมาตั้งแต่แรก

แต่ท่านกลับทุ่มหมดหน้าตัก ที่ไปซื้อวัคซีนเพียงตัวเดียว
ทำให้ไทยกลายเป็นประเทศที่มีวัคซีนน้อยชนิดที่สุด

ทำให้ไทยเป็นหนึ่งประเทศที่
เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ย
ที่ไม่มีการเข้าร่วม
แต่ในที่สุดเมื่อท่านทนต่อการก่นด่า
ทนต่อสถานการณ์ที่บีบคั้นไม่ได้
ท่านจึงปรับตัวเข้าร่วมกับโครงการ

ท่านกลับตัวครั้งนี้กลับมาช้าเกินไป

ท่านเสียโอกาสที่จะได้รับวัคซีน
จากองค์กร องค์กรนี้นะฮะ
ท่านทราบเลยไหมว่าทุกวินาที ที่ไทยขาด วัคซีนเนี่ย

ที่ล้มตายไปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก
และประการสุดท้ายท่านประธาน
ซึ่งเป็นวัคซีนหลักของประเทศ
ทั้งทั้งที่ในช่วงตอนที่ท่านสั่งนะ
ยังไม่ได้มีการรับรองจาก องค์การอนามัยโลกเลย
ทั้งที่รู้ว่าเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพต่ำ
การระบาดของสายพันธุ์เดลต้า
แต่รัฐบาลของท่าน ก็ยังคงยืนยันที่จะจัดซื้อ
โดยไม่คำนึงถึงคำคัดค้านใด
ผมขอตั้งคำถาม
ว่าเหตุใดวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำเช่นนี้
จึงมีราคาแพง กว่าวัคซีนที่มีคุณภาพ
และประสิทธิภาพสูงกว่านี้

จึงยังดื้อดึงดันที่จะสั่งซื้อแบบซ้ำซาก

จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันทั่วไป

ต่างกังหาในการกระทำเช่นนี้

หากไม่โง่ ก็คงโกง

คนของท่านมีผลประโยชน์ซับซ้อน

ยิ่งใหญ่กว่าคุณค่าของชีวิตประชาชน

จะร่วมกันอภิปรายในวันสองวันที่จะถึงนี้
ท้ายสุดนี้ ผมและพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมด
ขอยืนยันที่จะกล่าว
ต่อท่านนายกรัฐมนตรีว่าท่านเป็นรัฐบาลที่กล้าที่จะค้าความตายกับประชาชน
ท่านประธานครับ วันนี้การดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย
และผู้ด้อยโอกาสต่างๆที่ดูแลกัน อยู่เนี่ย
โดยข้อเท็จจริง พี่น้องประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ต่างคนต่าง ให้การช่วยเหลือแบบตามมีตามเกิด
ถ้ารัฐบาลที่ท่านดำเนินการอยู่เนี่ยท่านท่านคิดว่า
ผลพวงที่ท่านดำเนินการอยู่เนี่ย ประชาชนแบกภาระกันเองอย่างเงี้ย
ผมเชื่อว่าท่านน่าจะต้องพิจารณานะครับว่า ควรจะลาออกไปซะดีกว่านะครับ
ท่านประธานครับทั้งหมดนี้คือความล้มเหลว พังทลาย
เป็นอันตรายที่เกิดกับประเทศที่รักของเรา
สาเหตุก็มาจากความบกพร่อง ทางสติปัญญา ทางอารมณ์ของผู้นำ
อย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่ง ได้อำนาจมาอย่างมากมาย
ในการล้มล้าง รัฐบาลประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน
จนถึงวันนี้มันก็เกิดผลนะครับอย่างชัดเจนและรุนแรง
อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของชาติเลย
ท่านประธานครับ นอกจากที่กับผมพรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเนี่ย
จะใช้เวทีในสภาผู้แทนรัศดรอันทรงเกียรติแห่งนี้
อภิปรายข้อที่จริงอย่างอันน่าตกใจในพฤติกรรมของท่าน
พลเอกประยุทธ์และพวกแล้วนั้น วันนี้ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่
ได้ร่วมกันแสดงเจตจำนงในรูปแบบต่างๆ
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาลาออก
ผมขอเชิญชวน บรรดาท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ฝ่ายรัฐบาล ได้ปลดยับยั้ง หยุดมองแต่ผลประโยชน์ทางการเมือง
หยุดมองผลประโยชน์ส่วนตน ขอท่านได้เปิดหัวใจ
มองเห็นชีวิตของประชาชน มาร่วมกันยืนเจตจำนงกับประชาชน
โดยให้ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกไป
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนฝ่ายรัฐบาลผู้ทรงเกียรติ
ที่ผมอยากจะกราบเรียนเป็นอันดับสุดท้าย
เรียนว่า ท่านคงเข้าใจว่า

เช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือความอับอายของประเทศโดยแท้
ผู้นำเช่นนี้ ย่อมไม่สามารถที่จะนำพาประเทศและประชาชน
ให้พ้นวิกฤตใดได้อีกต่อไป
พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้นำปัจจุบัน
ที่จะแก้ปัญหาวิกฤตใดได้อีก
พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ผู้นำของอนาคต
ไม่ใช่ความหวังของลูกหลานของเรา
พลเอกประยุทธ์ เป็นได้เพียง สิ่งที่ไร้ค่าไร้ความหมาย
ในความทรงจำของคนรุ่นต่อๆไปเท่านั้น
ท่านประธานครับ มาถึงจุดนี้ขอเรียนต่อท่านประธานว่า
กับผมและพรรคฝ่ายค้าน เห็น เห็นว่าเราไม่อาจจะไว้วางใจ
ให้พลเอกประยุทธ์จันโอชาทำหน้าที่บริหารราชการต่อไป